ช่วงนี้ใครใครก็ติดตามเรื่องของโควิดนะคะแต่ว่าอย่าลืมค่ะ
เรื่องอื่นก็ยังคงมีความเคลื่อนไหวให้ติดตามค่ะโดยเฉพาะเรื่องของการเมืองนะคะ
พลังประชารัฐค่ะแก่นำการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะคะ
ตอนนี้มีกระแสข่าวว่าจะมีการเปลี่ยนตัวหัวหน้าพักใช่หรือเปล่า
เราก็ไปตามหาเนี่ยนะคะตอนนี้หัวหน้าพักคือคุณอุตมะสาวนายน
และกระแสระบุว่าคนที่จะมาทำหน้าที่นี้แทนคือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
เอานักข่าวจริงเหรอจริงเหรอคำถามนี้ผุดขึ้นมาเลยนะคะ
แล้วก็ต้องไปตามหาค่ะนอกจากไปตามหาตัวแล้วก็ต้องไปตามหาคำตอบเนี่ยนะคะไปถามเลยนะคะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณบอกว่าเกี่ยวกับกระแสที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ที่บอกว่าตัวเองไปพูดคุยกับด้วยตัวเองกับนายอุตมะเพื่อให้ขอลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพักยืนยันว่า
ไม่ได้พูดคุยทุกอย่างต้องประชุมพักทั้งหมด
ส่วนนายอุตมะจะยังคงเป็นหัวหน้าพักหรือไม่ตัวเองบอกไม่รู้
แล้วแต่ที่ประชุมพรรคว่ายังไงก็ตามนั่นแหละ ส่วนกระแสจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีประมาณ ห้าถึงหก ตำแหน่ง
เรื่องนี้ท่านก็ตอบเหมือนเดิมค่ะบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน
อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ต้องอาศัยเวลานะคะดูกันไปว่ามันจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไร
ทีนี้ก็ต้องไปถามคนที่ถูกกล่าวถึงนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
พูดถึงเรื่องตัวเองเรื่องนี้นะคะบอกว่าตัวเองก็ได้ยินมาแบบนั้นจริงนะ
และถ้ามีผู้ใหญ่มาหารือมาพูดคุยก็พร้อมที่จะพูดคุยทุกเรื่อง
เพียงแต่วันนี้คิดว่างานใหญ่ก็คือเรื่องเกี่ยวกับโควิดมันต้องมาก่อน
ไม่ใช่เวลาที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการปรับเปลี่ยนทางการเมือง
แต่คุณอุตมะบอกข้อมูลมานิดนึงบอกว่าจริงแล้วนะ
ก็มีกรรมการบริหารพักบางคนโทรมาเล่าให้ฟังเหมือนกัน
ว่ามีคนติดต่อขอให้ลาออกจากกรรมการบริหารพรรคอะ

อกจากนี้แล้วในพักพลังประชารัฐเอง
ในช่วงที่มีการทำงานกันหนักของหลายกลุ่มหลายคน
มีเรื่องของการโจมตีกันเองของสอสอในพัก
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมสั่งแจกหน้ากากสิบล้านชิ้น
ถึงหน้าบ้านของใครหลายคนเชื่อว่าใครตอนนี้ได้รับแล้วนะคะ
ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์จากนายสุชาติชมกลิ่นสสชนบุรีค่ะ

บอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเฉพาะกลุ่ม

และนอกจากนี้มีการบอกว่าตอนนี้ในพักเองมีการแบ่งพักแบ่งพวกนะคะ
และคำว่าแบ่งพักแบ่งพวกใช้ภาคในการแบ่ง
คุณสุชาติบอกว่าเราเป็นกลุ่มภาคกลางอดทนเอาไว้
หลังจากโควิดผ่านไปเมื่อไหร่เปิดประชุมพัก
อย่ามาว่าภาคกลางก้อนแล้วกันค่ะ

ซึ่งเกิดขึ้นในไลน์กลุ่มของพักนั่นเองนะคะ

คนสุดท้ายที่ต้องไปถามก็ต้องเป็นพลเอก
ประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะคะ
จากการประชุมสบคเสร็จเรียบร้อย

เรื่องของการปรับต่างในพักบอกว่ายังไม่มีนะ

จะมาพูดของเรื่องการปรับคอรมอด้วย
เพราะงานใหญ่ของเราตอนนี้คือโควิด สิบเก้า ค่ะ
คือจะบอกว่างานนี้ไม่หมูนะคะ

เพราะว่าแบ็คของคุณอุตมะสาวนายนคุณสมคิตจตุศรีพิทักษ์

เดี๋ยวรอดูคุณผู้ชม ราตรีนี้อีกยาวไกลมา